คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่ชนบุรีมีภาพจากกล้องวงจรปิดทางเข้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งค่ะ
มีรถคันหนึ่งขับเข้าไปแล้วไม่เห็นหรืออย่างไรว่ามีช่างของคอนโดมิเนียมกำลังตีเส้นจราจรอยู่
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะคะ รถเก๋งคันนี้ขับเข้าไป
แล้วชนแล้วทับไปเลย แต่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นนะ
นี่นี่จนรถเก๋งทับแล้วรถกระเด้งเลยนะ
แล้วขับไปเลยนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะแล้วไปเข้าที่จอดรถนะคะ นี่นี่เขายก
มือเขายกมือขอความช่วยเหลือนี่ฮะ รถเก่งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมคะ
ช่างคนนี้สุดท้ายคือเสียชีวิต
จังหวะนี้เขาเจ็บใช่ไหมเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือ

อันนี้มีคนเดินมาดูแล้ว
แล้วรถเก่งคืออะไรคะไม่ทราบเหรอคะ
ไม่หยุดด้วยอะค่ะขับชนทับแล้วเข้าที่จอดรถเฉยเลย

คือถ้าเราจะเลี้ยวเข้าเนี่ยเอาละเราขับขวาอยู่แล้ว ค่ะ
เรามองซ้ายไม้กั้นขึ้น

นอกจากคุณจะไม่ได้ดูถนนด้านหน้าเลย
เหตุการณ์นี้เมื่อช่วงบ่ายเองค่ะ
ทางเข้าคอนโดมิเนียมในซอยนาเกลือสิบหกนะคะ

ตำรวจสภ.เมืองพัทยาพร้อมกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยาไปตรวจสอบ
ช่างที่ถูกรถทับจนเสียชีวิต
คือนายประสิทธิ์กาบเพชรอายุสี่สิบห้าเขาเรียกกันว่าลุงจ๋อค่ะ
จ๋อแกเป็นช่างรับเหมาของคอนโดมิเนียมนะคะ
สุดท้ายคือแกเสียชีวิตเพราะกระดูกหักหลายจุดมาก
ส่วนรถเก๋งที่ไปชนและทับเป็นรถเก๋งสีเขียว
ทะเบียนยหญิงชฉิงหกสองหกหนึ่งกรุงเทพคันนี้ค่ะ
คนขับเป็นชาวออสเตรเลียเป็นผู้หญิงนะคะ
นางมิเชลแอนเอดดี้อายุหก
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตนี่ผู้หญิงคนนี้

ก็แบบตกใจ เขาอ้างว่าเขาไม่เห็นค่ะพี่อุ๋ย
คือทุกผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาบอกว่ามันเป็นมุมอับสายตาหรือเปล่า
แต่มันคือผมเนี่ยก็เคยขับรถเข้าอาคาร

ผมว่าเห็นนะผมว่าเห็นอะ
แต่สมมุติว่าถ้าไม่เห็นจริงนะคะเวลาชนเนี่ยมันต้องรู้สึก
จังหวะตรงนี้ใช่ไหม ชนและทับและรถเก๋งเนี่ยคือกระเด้งเลยนะคะ อืม
คือเธอบอกว่าเธอไม่เห็นตกใจมากมีคนมาบอกก็ตกใจมาก

เราได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของลุงจ๋อ

บอกว่าก่อนเกิดเหตุเดินไปเข้าห้องน้ำด้านหลังคอนโด
จ๋อแกก็ตีเส้นจราจรที่ทางเข้าคอนโด
ได้ยินเสียงเรียกขอความช่วยเหลือ
พอมาดูลุงจ๋อหายใจรวยริน
แล้วเหมือนกับแกแบบบิดไปบิดมาด้วยความเจ็บปวดสุดท้ายเสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะ
ฟังเสียงนายสมภารค่ะ
ครับ เพิ่งเพิ่งไป อืม แล้วจังหวะที่ผมไปเข้าห้องน้ำ ครับ แล้วกลับมาก็เห็นเป็นแบบนั้นแหละ อืมแล้วลุงแกมาทำงานที่นี่นานยังครับพี่ ก็นานแล้ว คือมาทำ
คือมาดูแลเรื่อง ใช่มาทำนี่แหละทาสี ทาสีตัดต้นไม้ด้วยป่ะ

จ๋อปกติแกเป็นคนน่ารักมากค่ะ

มีมุกมีอะไรให้ขำกันตลอดเลย
แล้วเนี่ยแกมาเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งตัวนายสมภารบอกว่าก็แปลกเหมือนกันนะ
วันก่อนหลับอยู่ได้ยินเสียงเหมือนคนมาทำอะไรหน้าประตูห้อง
แล้วแปลกมากก็เลยเอ๊ะหรือมันเป็นลางร้ายอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าก็อยู่บ้านเดียวกันกับลุงจ๋อผู้เสียชีวิตนะคะ

สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ควบคุมตัว
ผู้ที่ขับรถชนแล้วก็ทับลุงจ๋อจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะนางมิเชลเป็นชาวออสเตรเลียไปที่โรงพักนะคะไปสอบปากคำ
ส่วนร่างของลุงจ๋อก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบังละมุง
แล้วก็ต้องประสานญาติรับร่างของคุณลุงไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมาอย่างที่พี่อุ๋ยบอกว่ามันอาจจะเป็นมุมอับหรืออาจจะมองไม่เห็นจริงๆมันอาจจะเป็นไปได้
แต่เวลาชนไปแล้วครั้งแรกเนี่ยกระแทกไปแล้วเนี่ยคนขับควรจะรู้สึกและอีกประเด็นนึงก็คือมันควรจะมีอะไรกั้น
บอกไหมว่าตรงเนี้ย มีคนงานมีช่างตีเส้นจราจรอยู่นะมีกรวยมีอะไรตั้งบอกเตือนหรือเปล่า
คือถ้ารถมาถึงตรงข้างหน้าเลยตรงทางตรงแล้วก่อนเข้าไม้กั้นที่ไม้กั้นยกอะ อันนี้ถ้าเพราะลุงเขานั่งอยู่ข้างล่างอันนี้อาจจะไม่เห็น
แต่ก่อนจะเลี้ยวซ้ายอะตอนที่เราขับมาทางตรงก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าอะ ผมว่าถ้าเกิดมองไปอะ ต้องเห็นอะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูตอนรถมานะตรงตรงหัวถนนนะคุณเขียนมาสอนก่อนจะหักซ้ายอะ นี่นี่จอดจอดเนี้ย ค่ะอืม
เนี่ยจังหวะตรงเนี้ยเนี่ยผมว่า คนจะเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวาเข้าก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดดูดีๆอะ แล้วมองทางอะ มันต้องเห็น
แต่พอเขาถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นตรงนี้แล้วนะแล้วเขาตรงเข้ามาเลยอะระยะมันก็จะสั้นลงไปอีก
อืมแต่ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะสุดท้ายมันก็ มันหลายจุดไงค่ะที่ต้องตั้งข้อสังเกต
ลองเพลย์ภาพต่อมานะฮะ อ่าเนี่ยถ้ามาตรงเนี้ย ทั้งการกระแทกทั้งการ
ตรงนี้เขาอาจจะไม่เห็นแล้วเพราะว่ามันเลยระยะมองไปแล้ว
แต่มันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยอะ ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกว่า
มันควรจะมีอะไร ป้องกันแล้วก็ดูแลคนที่เขาเป็นช่างที่เขาทำงาน
มันก็มุมเสี่ยงมุมรถเลี้ยวเข้าอะ อืมแต่อันนี้เขาอาจจะมีพวกเซ็นเซอร์
อยู่ตรงไม้กั้นอะ เพราะว่าปกติถ้าถ้าบางที่เขาจะต้องเปิดกระจกใช่ไหม
แล้วก็เอาการ์ดมาแตะเพื่อให้ไม้กั้นมันขึ้น อันนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่อาศัยในคอนโดอยู่แล้ว
อาจจะมีอะไรแบบติดอยู่ที่รถนะคะ ใช่ค่ะพอมาถึงแล้วเปิดเลย เหมือน Easy Pass ใช่ไหม
เขาก็เลยอาจจะไม่ได้มองเขาก็ด้วยความเคยชินพอมาถึงปุ๊บเข้าปุ๊บเข้าก็เลยไม่ได้มองเลย